วันนี้ตำรวจชลบุรีได้นำตัวหัวหน้าทีมปล้นรถขนเงินแซมโก้นะคะ ที่หน้าเทสโก้หนองข้างคอกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะคะ แต่ว่าสุดท้ายล่าสุดยอมรับแล้วค่ะว่าร่วมกับพวกลงมือก่อเหตุในครั้งนี้จริงค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกำลังตำรวจภูทรภาคสองและตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ควบคุมตัวนายออมสินสครีตันหรือหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาที่ปล้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้
ได้เงินไปทั้งหมดกว่า ห้าล้านสามแสนบาท
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาให้การปฏิเสธ
แต่ว่าล่าสุดก็คือทนแรงกดดันจากเจ้าที่ไม่ไหว
ยอมรับสารภาพค่ะว่าร่วมกับพวกอีกสามคน

นายออมสินผู้ต้องหาก็กล่าวขอโทษ
ต่อการกระทำของตัวเองในครั้งนี้นะคะ
บอกว่าที่ลงมือทำเพราะว่าจำเป็น

ซึ่งก็ยกย่องตำรวจว่าฝีมือดีที่จับกลุ่มได้ค่ะ
ไปฟังเสียงนายออมสินคนก่อเหตุนะคะ ก่อนอื่นผมต้องขอ เอ่อขอโทษพ่อแม่พี่น้องและท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่ผมทำให้ เอ่อมีเรื่องมีราวและเอ่อทำให้สังคม คือเกิดความสะเทือนขวัญ แล้วก็ทำให้เอ่อพวกท่านตำรวจ ทุกท่านต้องเหน็ดเหนื่อยกับตัวผม เอ่อ คือผมวางแผนมา
แต่ว่าสรุปแล้วก็ ลงมือทำด้วยมีเหตุจำเป็นบางอย่าง
แต่สรุปผลสุดท้ายไม่ว่าจะวางแผนยังไง
ผมก็ต้องขอยกย่องท่านตำรวจไทย
ว่าวางแผนยังไงก็สู้ท่านไม่ได้หรอก
ไม่ว่าจะวางแผนยังไงก็สู้ตำรวจไทยไม่ได้นะคะ

ตำรวจได้ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันปล้น

นายออมสินสครีตันคือคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
และรวมถึงนายยุทธนากิติยุทธนาวินเป็นคนขับรถตู้
นางสาวกรวิพาสำเริงจิตและนายโยธินสำเริงจิต
ภรรยาและน้องภรรยาของนายออมสินเป็นคนเช่ารถตู้ที่ใช้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมติดตามคำให้การของผู้ต้องหาฉบับเต็มได้ค่ะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ